ได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
โปรดคิดเมตตาย้อนมาบ้างสิ
เธอมานายนี้ใจพี่เสื่อมโทรม
เพลงนี้ก็เพลงเก่ามากนะคะนานมาก
ก็เหลืออีกสี่เพลงกับเพลงที่แล้วเป็นไง
เพลงไหนตื่นเต้นกว่ากันเพลงนี้ครับเพลงนี้ตื่นเต้นเลยเนอะแอบมีแบบหวัดเสียวไหมแบบอุ้ยมีป่ะ
มีครับ ครับ แอบเห็นอยู่ แต่หลังจากร้องไปแล้วคิดว่าถูกทุกคำไหม
ก็ มั่นใจอยู่ครับ มั่นใจอยู่นะครับงั้นมาฟังคำเฉลยกัน นะ
ขอให้โชคดีร้องไปแล้วครับเพลงที่สองครับสองหมื่นบาท
และน้องบาร็อกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ลงที่สองครับมูลค่า สองหมื่น บาท น้องบาร็อก ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ มีสตินะมีสติดังๆลูก
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เย่ เยี่ยมมากค่ะร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะ
รับแล้ว สองหมื่น บาท
จากเพลงของเรียกว่าขุนพลเพลงลูกทุ่งเลยนะครับ
ยอดรักสลักใจคนหัวใจโสม
ขนาดกล้ากลัวแต่ก็ทำได้

ปกติเคยหาเงินแบบครั้งเดียวปุ๊บนึงแบบนี้ได้สองหมื่นบ้างยัง?

ยังไม่เคยแตะเลยได้แล้ว

นี่ก็เป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งนอกจากการวาดรูปแล้ว
ทีนี้ในบ้านมีคุณตารูนมีคุณยายน้ำมีคุณแม่แหม่มมีคุณน้าบาซีไอดราทุกคนก็

คุณยายนะนี่แน่นอนไม่ได้ทำงานคุณตาลูนี่ยังทำงานอยู่ไหม
คุณตามีขับวินมอเตอร์ไซค์ครับรับจ้างครับ

อยู่ แถวบ้านเนี่ยแต่ว่าตาเขาจะไม่ไปเข้าซุ้มเขาจะอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบคุณตาเป็นคนใจดีด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าคุณตาแบบอยากจะให้พวกซุ้มเขาก็จะเอาลูกค้าให้คนนั้นไปเลย
แล้วก็มีคุณแม่เป็นเสาหลักของบ้าน

เพราะว่าคุณตานี่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นอาชีพหลักอะไร
แต่ว่าก็ช่วยเป็นอาชีพเสริมเหมือนที่บาล็อกทำนี่แหละ
แล้วก็คนที่นาซีนี่ไม่ต้องพูดถึงนาซีตอนนี้ทำงานได้ไหมคะ ยังไม่ได้นี่ถือว่าอาการดีขึ้นยังคะ
ดีขึ้นตามลำดับ ไอดรานี่ก็ยังไม่มีรายได้แน่นอนเรียนอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นที่บ้านเสาหลักเลยก็คือคุณแม่ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาถามกันว่าทำอะไรกันบ้าง ครับ ครับ
งานหนักแค่ไหนที่จะต้องดูแลคนทั้งหมดนะ

ก็มาดูซิว่าน้องบาร็อกจะช่วยเหลือผ่อนแรงให้กับครอบครัวได้ขนาดไหน

แสนบาทเดี๋ยวคราวหน้ามาเชียร์น้องบาร็อกกันใหม่
ก็เชียร์กันได้เลยนะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ครับ
ช่อง๓๒ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย
ครับคุณผู้ชม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
มาพบกับนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเรานะครับ
มาดูความน่ารักความกระตันอยู่ของเขา
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
รายการต่อไปค่ะก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันค่ะ
ชีวิตค่ะก็มีเศร้าบ้างทุกข์บ้างมีอุปสรรคบ้าง

ไปดูกันได้กับเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

ยังขี่มอเตอร์ไซค์รับส่งคนอยู่เหรอเนี่ย

คุณตาคะรายได้เป็นไงคะต่อวัน

ร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทอะไรประมาณนั้น
ตอนแรกทำงานรับจ้างครับแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ออกจากงานมา

แต่ว่าทำงานรัชดาค่ะ ฮะ พระประแดงแล้วมาทำงานรัช

กำลังจะไปสมัครงานที่ใหม่ก็ พอดี ยายเพิ่ง เข้าโรงพยาบาล ผมว่าหาใกล้ๆ บ้านหน่อย
ยายเพิ่งเข้าโรงพยาบาลนะตอนนี้คุณแม่ก็ว่างงานอยู่

ก็ห้าสิบห้าสิบครับ ห้าสิบห้าสิบ
ถ้าได้ข้ามไปเลยก็โอเคมาก
ข้ามไปไหน จะข้าม
ไปไหนตัวช่วยแผ่นที่สี่นะครับ เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแย